เช้าที่ไปบ้านบิ๊กโจ๊กนี่อยู่นี่แล้วหนึ่งเห็นบอกค้นสามสิบจุดใช่ไหมคะ มาบิ๊ก ครับ

เอานี่ที่ยืนหันหลังอยู่นี่ใช่ไหมคะ คือคือใช่ฮะเดี๋ยวท่านจะหันหน้ามา

คือคนอดไปโยงไม่ได้เพราะว่าบิ๊กเต่าเนี่ย
รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวง

เป็นผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสิวแล้วก็ ภูมิกับเบิ้ม ค่ะ

ซึ่งก็มีตำรวจทางหลวงอีกหลายคนกำลังถูกตรวจสอบเรื่อง

ไม่ช่วยเหลือไม่พาไปโรงพยาบาลไม่ระงับเหตุไม่จับผู้ต้องหา

เพราะว่าเป็นคดีที่บิ๊กโจ๊กรับหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนไง
แล้วก็ตอนออกมาแถลงกันมันก็จะมีบางข้อมูล
ที่มันยังดูคลาดเคลื่อนกันอยู่ระหว่างสองคนนี้

เรื่องของพนันออนไลน์ไม่มีก็ไม่มีเรื่องของ
ปปที่ท่านเป็นผู้บังคับการปปอยู่ อ่าแล้ว

บิ๊กเต่าผู้บังคับการปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
และรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ย

คนก็เลยงงว่าเอ๊ะบิ๊กเต่ามาค้นด้วยเหรอ

ว่า เอ่อไม่ทราบว่าวันนี้มีการประสานไปทาง
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติหรือว่ายังไงไหมมีการประสานขอความร่วมมือเหรอ
ท่านถึงได้มาอยู่ร่วมตรวจค้นทั้งสองจุด

ก็เลยให้ให้ผมไปตอนผมไปแล้วผู้จัดการ
จะมาไงสักพักปุ๊บอะเราก็จะ
อ่า
เข้าดีกว่า เขาน่าจะเขาน่าจะประสานกันได้เราทำเฉพาะข้าราชการทุจริตอันเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันน่าจะมีข้าราชการทุจริตนะเขาก็เลยให้เราไป อ๋อ

คือสืบเนื่องว่าตอนแรกหกโมงเช้าไปบ้านบิ๊กโจ๊ก

เพราะว่าก็ถือว่าเอามาค้นบ้านรองพบตร.

ไปที่บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูลเกียรตินี่แหละ

อ้าวผู้บัญชาการไซเบอร์มาพอดีเลย

ก็เลยแบบไหนก็มาแล้วก็เลยอยู่ร่วมด้วย
แล้วก็แหมเผื่อมันจะมีเข้าข่ายของปป
ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ทุจรงทุจริตหรือเปล่า
เผื่อจะช่วยกันได้ก็เลยตามไปถึงที่เน่นด้วยเลยค่ะ

มันอาจจะเกี่ยวข้องเรื่องของการทุจริตในหน้าที่อะไรอย่างนี้

แม้ว่าบิ๊กเต่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาของ

แต่ผู้บังคับบัญชาของพี่เต่าอีกทีก็คือ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะคะ

แต่ถ้าเอาตามสายงานเลยก็ท่านก็อยู่กับบิ๊กกล้อง
ขึ้นอยู่กับสอบสวนกลาง อ่าท่านก็ได้ฟังกันแล้วนะ อืม ค่ะ